มีชาวพม่าที่นั่งห้อยขาท้ายรถกระบะที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ
ก่อนที่จะตกลงมาแต่ว่าโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะเดียวกันที่รัชบุรีครับคนขับรถบรรทุกพ่วง
ถูกกระบะของสิบล้อหล่นลงมาทับศีรษะจนเสียชีวิต
ขณะที่กำลังซ่อมระบบการทำงาน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจภูทรบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

หลังรับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิต
พบร่างของนายสมพงศ์นกดำอายุห้าสิบสองปี

ถูกกระบะรถสิบล้อหล่นทับศีรษะ

ผู้ตายบรรทุกอาหารสัตว์มาจากจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อมาส่งภายในโรงงานดังกล่าว
หลังลงของเสร็จแต่ระบบกลับไม่ทำงาน

แต่จู่ตัวกระบาดสิบล้อกลับล่วงหล่นลงมาอย่างรวดเร็ว
ทับศีรษะนายสมพงศ์จนเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดสงขราเกิดอุบัติเหตุ
รถกระบะพลิกคว่ำบนถนนสายหาดใหญ่ปัตตานี
ตำบลเกาะสบาอำเภอเทพา
มีผู้บาดเจ็บติดอยู่ภายในรถหนึ่งราย
ทราบชื่อคือนางประภัยคงแก้วอายุห้าสิบสามปี
ตรวจสอบพบกระสอบบรรจุขี้ไก่
จำนวนมากตกกระจายเกลื่อนบนถนน
จนทำให้การจราจรติดขัดชั่วขณะ
นายจับโรธคงแก้วอายุห้าสิบสามปี
สามีผู้บาดเจ็บและเป็นคนขับรถ
ให้การว่าขณะขับรถมากับภรรยาและลูกสองคน
ซึ่งกลับจากไปรับขี้ไก่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
และกำลังเดินทางกลับบ้านพักที่จังหวัดนาราธิวาส
ถึงที่เกิดเหตุล้อหลังด้านขวาเกิดระเบิดขึ้น
จนทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำ
โชคดีที่ทุกคนรัดเข็มขัดนิรภัย
มีเพียงภรรยาที่บาดเจ็บบริเวณต้นคอเท่านั้น

และเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลสมุทรประการ
เร่งช่วยประถมพยาบาลโดยการปั๊มหัวใจ
ให้กับนายวรยศคงด้วงอายุสิบเจ็ดปี
หลังนอนหมดสติอยู่บริเวณหน้าป้อมยาม
หมู่บ้านเฟื่องฟ้าวิลล่าเก้าเฟสสอง
ตำบลเทพารักษ์อำเภอสมุทรปราการ

ลูกชายมีโรคประจำตัวคือโรคลมชัก
ก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน

และคาดว่าเกิดอาการลมชักกำเริบ
จึงไม่สามารถควบคุมรถได้
ก่อนที่จะเสียหลักล้มกระแทกพื้นจนหมดสติ

ที่มีนายพงพัฒน์ศรีโยอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นคนขับ
บันทึกภาพขณะเกิดเหตุพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์จนล้มคว่ำ
บนถนนสิริโสธรขาเข้าอำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเทราบริเวณสี่แยกไฟแดงท่าสะอ้าน
โดยขณะเกิดเหตุเป็นช่วงสัญญาณไฟเขียว
ที่มีรถจักรยานยนต์ของนายอุดมนาคเอี่ยมอายุ สี่สิบเก้า ปีเป็นคนขับ
และมีนางสาวกัญจนาเทียนเงินอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นคนซ้อน
ขี่อยู่เลนซ้ายแล้วเปลี่ยนตัดหน้ามาเลนขวา
โดยไม่ทันระวังรถตู้ทำให้ถูกชนท้ายจนกระเด็น
ส่งผลทำให้ทั้งสองคนได้รับบาดเจ็บก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ปิดท้ายกันที่จังหวัดตากเมื่อเจ้าของเฟซบุ๊กบุญยฤทธิ์คลำผิวตา
นำคลิปขณะนักท่องเที่ยวชาวพม่าที่ข้ามฝั่งมาเที่ยวในอำเภอแม่สอด
ช่วงวันหยุดยาว สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นภาพขณะนั่งท้ายกระบะห้อยขา
ก่อนที่คนขับรถจะเลี้ยวโค้งอย่างแรงบริเวณแยกไฟแดงโรบินสัน
ทำให้ชาวพม่าที่ใส่สโลงร่วงตกจากรถทันทีแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ฝ่ายคนขับก็ไม่รู้ตัวขับไปไกลกว่าห้าสิบเมตรจึงจอดรถ
โชคดีที่ไม่มีรถจากขาเข้าเมืองแม่สอดขับเลี้ยวมา
ไม่อย่างนั้นอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตได้